น้องฟางทำโทรศัพท์มือถือหายบนรถแท็กซี่
ในขณะที่น้องฟางเนี่ยนั่งรถแท็กซี่มาทำธุระกับคุณแม่เนี่ยนะคะ
น้องฟางบอกจำได้เลยหนูเล่นครั้งสุดท้ายเนี่ยบนแท็กซี่
และล่าสุดเธอตรวจสอบไปนะคะผ่านเฟซบุ๊ก
เพราะว่าโทรศัพท์มือถือของเธอล็อกอินเฟซบุ๊คไว้ใน
บอกว่าเฟซบุ๊คของเธอเนี่ยถูกเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ไปแล้ว
เป็นหน้าของคุณลุงที่ขับรถแท็กซี่ที่เธอทำโทรศัพท์มือถือหายนั่นแหละ เอา
ขโมยไปแล้วเปลี่ยนนี่ไงหน้าคนนี้ไง
เปลี่ยนไปแล้วน้อง อันนี้น้องฟาง
ไปยึดเฟสเขาดื้ออย่างนี้เลยเหรอ เอา ได้ เออ
เอาช่วยกันตามหาหน่อยนะคะเรื่องราวนี้ถูกเปิดเผย
โดยนางสาวสมฮาไทยด่านกระโทกเจ้าของเฟซบุ๊ค
แป้งหอมสมสมหะไทยด่านกระโทกเป็นชาวอำเภอ
สูงเนินจังหวัดนครราชศรีมาค่ะเธอโพสต์ข้อความขอความช่วยเหลือหน่อย
บอกว่าน้องฟางลูกสาวอายุสิบเอ็ดขวบลืมโทรศัพท์มือถือไว้บนรถแท็กซี่
แต่จำเลขทะเบียนรถไม่ได้เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
บอกว่าวันนั้นครอบครัวทำธุระที่กรุงเทพไปกันหมดเลย
แล้วก็นั่งรถแท็กซี่จากย่านเสือป่าเพื่อกลับที่พัก
พอลงรถปุ๊บไม่ถึงห้านาทีค่ะน้องฟางลูกสาวนึกขึ้นได้
แม่แม่ลืมโทรศัพท์มือถือในรถลืมไว้ในแท็กซี่อะ
เธอก็เลยมันแป๊บเดียวไงรีบโทรศัพท์เข้าไปเลย
เข้าเบอร์ลูกสาวโทรแบบนี้ยี่สิบครั้ง
แต่ไม่มีคนรับสายจากนั้นวันรุ่งขึ้นค่ะ
พากันเดินทางกลับบ้านที่นครราชศรีมาเสร็จธุระแล้วไง
แต่เธอก็ยังคิดดีนะเอ๊ะหรือว่าเขาไม่ได้ยิน
มันตกอยู่ในซอกหรือเปล่าตกอยู่ใต้เบาะหรือเปล่า
โทรอีกทีซิโทรอยู่แบบนั้นก็ยังไม่มีคนรับ
ล่าสุดค่ะลูกสาวเข้าไปเล่นเฟซบุ๊กของตัวเอง
อ้าวรูปโปรไฟล์น้องฟาง เปลี่ยนเป็นน้องอะไรแล้วก็ไม่รู้ค่ะใน
เป็นหน้าแบบเนี้ยเนี่ยค่ะและเขาบอกว่าจำได้เลย
หน้าเนี่ยคุณลุงที่ขับรถแท็กซี่ที่ทำโทรศัพท์มือถือหายนะคะ
เธอก็เลยเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คของตัวเอง
หวังจะมีคนที่รู้จักคุณลุงขับรถแท็กซี่ช่วยติดต่อคุณลุงหน่อย
เอาโทรศัพท์มือถือมาคืนให้หน่อยน้องฟางนะคะ
ชื่อจริงว่าเด็กหญิงชัญญานุษย์แรงสูงเนินเล่าว่าโทรศัพท์เครื่องนี้
มันมีความมีความหมายกับเธอมากเพราะเป็นเครื่องแรกที่เก็บเงินซื้อด้วยตัวเอง
เธอทำงานช่วยคุณพ่อคุณแม่นะ เนี่ยค่ะ ทำงานช่วยแพ็คปลาทูเนี่ยเนาะ
ได้เงินจากตรงนี้เอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือและในนั้นมีคลิปเยอะแยะมากมาย
มีความทรงจำเยอะแยะมากมายอยากได้คืนจริงนะคะ
นางสาวสมฮาไทยซึ่งก็คือคุณแม่บอกว่าโทรศัพท์มือถือของลูกสาว
เป็นยี่ห้อวีโว่นะรุ่น วาย เก้า หนึ่ง ซี ตอนที่ซื้อเนี่ย สามพันเก้าร้อย กว่าบาท
ใช้มาเป็นปีแล้วซึ่งหลังเกิดเหตุเธอเป็นห่วงมาก
เพราะลูกสาวเงียบซึมไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
ไม่ค่อยกินข้าวบางครั้งนั่งเหม่อสงสารลูกมาก
แล้วก็เลยอยากให้คุณลุงขับรถแท็กซี่เห็นใจลูกสาวหน่อย
อาการซึมเศร้าคุณลุงก็ช่างกะไหลไปยึดเฟสเขาด้วยนะ
ไปเปลี่ยนเป็นรูปตัวเองไปโพสต์หน้าตัวเองอีก ค่ะ
คำถามคือแบบนี้ก็ได้เหรอ